ส่วนเรื่องนี้ค่ะเป็นเรื่องตบกัน

คือเขาบอกว่าฝ่ายนั้นเป็นเมียทหาร
เดี๋ยวไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันหน่อยค่ะ
มีอะไรกันไหมเอา เอาเป็นอะไรกันไหมครับเอาเอาให้เต็มที่เลยอะ จะไปตกกันไหมครับเอา อย่านะครับอย่านะอย่านะ ยังไม่ได้หยุดอัดเลยเมียคุณน่ะ ผลักผมทำไม
โอ้โหเนี่ยคุณผู้ชมเล่าให้ฟังก่อน
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ตลาดคลองถมนะคะ

เกิดขึ้นเมื่อสามเดือนที่ผ่านมาสิบเอ็ดมิถุนาค่ะ

ฝั่งผู้เสียหายคือน้องเอวัยยี่สิบห้าปีมากับแม่
ส่วนอีกฝั่งนึงเนี่ยคือมาทั้งครอบครัวเลย
มีทหารเมียทหารแล้วก็ลูกทหาร

กำลังซื้อของอยู่อยู่กับแม่นั่นแหละ
ปรากฏว่ามีเด็กผู้หญิงคนนึงเนี่ยเป็นลูกของฝั่งทหารเนี่ย

หลังจากนั้นค่ะฝั่งแม่ของเด็กเรียกลูกไปหา
แล้วก็บ่นแต่คำที่บ่นคือเกะกะชิบหาย

หลังจากนั้นค่ะฝั่งน้องเอเห็นท่าไม่ดีแล้ว

ไม่นานค่ะทางฝั่งนั้นปรีเข้ามาหาเลย

หลังจากนั้นไปตามสามีมาค่ะ
ซึ่งสามีก็ลักษณะคล้ายกับทหารมาคุยมาเคลียร์นี่แหละ
แต่ทีนี้ฝั่งสามีก็บอกว่า
ถ้ามึงสั่งให้เมียกูเงียบกูจะตบปากมึงทั้งแม่ทั้งลูก

หลังจากนั้นค่ะฝั่งคู่กรณีน่ะ

ก็มีการยกมือถือมาถ่าย
ฝั่งเธอก็ยกมือถือมาถ่ายคลิปไว้เหมือนกัน
หลังจากนั้นฝั่งผู้ชายที่คิดว่าเป็นทหาร

แล้วมันก็เกิดเหตุการณ์เป็นตบแม่ของเธอ
ทีนี้ค่ะเธอบอกว่าโดนอีกฝ่ายหนึ่งกระชากเสื้อนะ
เสื้อขาดโดนเล็บจิกตรงหน้าอก
เธอบอกทำไงไม่ยอมนี่เอาเสื้อมาให้ดู
เสื้อตัวนี้ที่ใส่วันนั้นนะคะมันขาดแบบนี้เลย
นี่ตัวที่ตั้งแต่มิถุนานะยังเก็บไว้เลย
เดือนมาแล้วแล้วเธอบอกว่า
หลังจากนั้นเธอก็ตัดสินใจนะไปแจ้งความ
นี่ดูสิรอยร่องรอยที่เธอบอกว่าโดนเล็บขวน

เธอไปแจ้งความตั้งแต่มิถุนา
มิถุนาผ่านมาจนถึงตอนนี้ยังไม่มีความคืบหน้า
ก็ตำรวจบอกว่ายังไม่ใช่การกระทำอนาจาร
แต่เป็นการทะเลาะวิวาทเธอก็บอกว่าเฮ้ย
ทะเลาะวิวาสเธอได้รับบาดเจ็บทำไมไม่ดำเนินการ
ทีนี้เพื่อให้ความเป็นธรรมกับอีกฝ่ายหนึ่งด้วย
เราก็ต้องประสานไปยังครอบครัวที่เธอบอกว่าเป็นทหารใช่ไหม
ก็สอบถามไปฝั่งนั้นเขาปฏิเสธค่ะจะไม่ให้สัมภาษณ์
บอกว่าเอ้าฝั่งฉันก็ได้รับบาดเจ็บเหมือนกัน

เรื่องนี้เนี่ยตำรวจที่สนพระพลาชัยหนึ่งเนี่ยนะคะบอกว่าวันเกิดเหตุอะ

ฝั่งแม่ลูกคู่นี้ด้วยแล้วก็ฝั่งครอบครัวที่บอกว่าเป็นทหาร
แล้วที่ผ่านมาตำรวจก็ติดต่อทั้งสองฝ่ายนะ
แต่ทั้งสองฝ่ายบอกว่าไม่เอาคุณตำรวจไม่คุยไม่เคลียร์
ตำรวจก็เลยตกลงกับอีกฝ่ายบอกว่าอะเดี๋ยวงี้
เปรียบเทียบปรับคู่กรณีที่เป็นครอบครัวบอกว่าเป็นทหาร
คนละหนึ่งพันรวมทั้งจะมีการปรับเกี่ยวกับข้อหากระทำการ
ให้อับอายต่อหน้าธารกำนันอีกหนึ่งพัน
ซึ่งเรื่องนี้ทางคดีคุณผู้ชมถือว่าสิ้นสุดแล้วนะ
แต่การชดใช้เยียวยาถ้าเกิดว่าฝั่งผู้ร้องต้องการ
อันนี้ถ้าเกิดต้องการเพิ่มเติมอะไรนะก็สามารถเจรจาร้องกับอีกฝ่ายได้

ส่วนเรื่องที่ฝั่งนางสาวเอฝั่งผู้เสียหายอ้างว่าอีกฝ่ายหนึ่งเป็นทหาร
ตำรวจบอกแบบนี้ไม่ได้เอาส่วนนี้มาเกี่ยวข้องกับเรื่องทางคดี
คือตอนแรกก็นึกว่าฝั่งคู่กรณีเนี่ยลักษณะเหมือนเป็นทหาร
แล้วเดี๋ยวตำรวจอาจจะไม่ได้ดำเนินการตามกฎหมายอย่างที่ควรหรือเปล่า